คุณผู้ชมไปดูภัยของผู้หญิงกันหน่อยนะ
ใครจะคิดว่าไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงภายในปั๊มด้วยความปวดท้อง
ก็แวะเข้าห้องน้ำข้างเนี่ยไปเจออะไรตะคุ่มตะคุ่ม
คุณผู้ชมช่วยดูซิว่าเงาข้างห้องน้ำเขาเนี่ย
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วเขาทำอะไรอยู่

ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากมาย
ผู้ชายเขายืนช่วยตัวเองอยู่ข้างห้องน้ำของเธอ
แล้วนี่คือห้องน้ำผู้หญิงในปั๊มน้ำมัน
นะฮะปั๊มนี้อยู่แถวหน้าตลาดสุวินทวงนะฮะ
อยู่ที่ตำบลหนามแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะฮะ

เธอบอกว่าเธอก็เป็นพนักงานบริษัทธรรมดานี่แหละนะฮะ
เพราะว่าตัวเองก็จะขับรถผ่านปั๊มนี้เป็นประจำ
ด้วยความที่ปวดท้องก็แวะไปทำธุระ

ระหว่างที่ทำงานกับที่บ้านนะเธอก็เข้าห้องน้ำที่ปั๊ม

เดินเข้ามาในห้องน้ำผู้หญิงข้างเธอ
เธอเห็นเงาสะท้อนว่าผู้ชายคนนี้กำลังช่วยตัวเอง

ด้วยความตกใจไม่กล้าส่งเสียงดัง
กลัวเขาจะเข้าไปล็อกอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็เลยเกรงว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเข้ามาประชิดตัวทำร้ายเธอ
หรือทำไม่ดีไม่ร้ายก็เลยแข็งใจครับ
โทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพเอาไว้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเห็นผู้ชายคนนี้เขาสำเร็จกิจตัวเองเสร็จปุ๊บ

หลังจากนั้นตัวเองก็รวบรวมความกล้าออกมาจากห้องน้ำ
แล้วก็เอาคลิปอันนี้ไปโพสต์เตือนภัยผู้หญิงว่า
เข้าห้องน้ำสาธารณะห้องน้ำปั๊มอะไรอย่างนี้
ระวังกันด้วยนะถึงไปห้องน้ำหญิงเองก็จะไม่ปลอดภัย
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยโดนมาแล้วด้วยซ้ำไป
เธอเข้าห้องน้ำคุณผู้ชมนึกภาพห้องน้ำปั๊มนะฮะ
ข้างหลังห้องน้ำหญิงจะเป็นที่ยืนปัสสาวะของผู้ชาย
แล้วมันก็จะยาวไปถึงผนังห้องน้ำหญิง
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเข้าไปปัสสาวะแล้วผู้ชายเนี่ย
ปีนมาจากข้างหลังที่ปัสสาวะผู้ชายเนี่ยแอบชะโงกหน้าไปดูเธอ
เข้าห้องน้ำอยู่นะเธอก็ตะโกนครับด้วยความตกใจนะฮะ
ผู้ชายลักษณะผอมดำชะโงกหัวมาก็เลยพอตะโกนไป
ผู้ชายนั้นก็รีบปีนลงไปแล้วก็วิ่งหนีเธอไปเลยนะ
เธอก็อยากเตือนภัยนะใครเข้าห้องน้ำหญิงก็ต้องระวังกันด้วย
แล้วก็ฝากปั๊มน้ำมันต่างดูแลความปลอดภัยให้กับคนที่เข้าไปใช้บริการด้วยนะครับ